สวัสดีครับ ผมเกรซพลครับ ยี่สิบสี่ มีนานี้นะครับ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ
ที่เลือกตั้งปีแรกนะครับและไม่รู้จะเลือกตั้งพรรคไหนนะฮะ
ก็ลองไปอ่านนโยบายของแต่ละพรรคก่อนนะครับ เป็นเครื่องประกอบในการตัดสินใจในการเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ